คุณผู้ชมคะความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เหตุการณ์ที่โจขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มายิงทำให้วัยรุ่นวัยสิบห้าปีเสียชีวิต
ทีนี้ความคืบหน้าก็คือล่าสุดเนี่ยผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุพาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ถ้าเกิดว่าย้อนไปเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วเราก็นำเสนอข่าวไปเมื่อวานด้วย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณชุมชนไมตรีอุทิศที่ถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะคะ
แล้วก็คนที่โดนยิงเนี่ยคือนายภูเบศชีพนุรัติหรือว่านายโอ๊ตอายุสิบห้าปี
โดนยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่สีข้างด้านซ้ายสี่รูกระสุนฝังในแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลย
ส่วนนายทายนามสมมุติวัยสิบห้าปีที่เป็นเพื่อนของนายโอ๊ต
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเนี่ยนะ เขาให้การกับตำรวจว่าจำหน้าได้เลย
ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นคู่อริเคยมีเรื่องกันมานานแล้ว
ชื่อว่าในกล้องในกล้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็นายกรก็นั่งซ้อนท้ายมาหลังจากนั้นนายกรก็เอาปืนออกมา
ลั่นไกลใส่แล้วก็ขับหนีไป ครับนายกล้องเป็นคนขี่
นายกรเป็นคนยิงนะ อืมทีนี้ค่ะพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าก็ต้องการกดดันให้ญาติให้ผู้ปกครองพามอบตัว
ส่วนศพของผู้ตายคือนายโอ๊ตเนี่ยนะคะ
แม่และญาติญาติเนี่ยก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดละหารบางบัวทอง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าคุณแม่ก็ยังร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าลูกชายคนเดียวจากไปแม่ก็ทำใจไม่ได้นะคะ

ปีเสียชีวิตซะแล้ว ใช่แล้วแม่ก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ทีนี้เมื่อช่วงเช้าค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้
ในกรในกรที่นั่งซ้อนท้ายมาแล้วก็เป็นคนยิง
อายุสิบเจ็ดปีก็ เดินทางเข้ามอบตัว
โดยประสานกับกำนันตำบลละหารคือกำนันศักดิ์อิทธิธนากุลชัย
แล้วก็ให้ญาติพามามอบตัวกับพันธุ์ตำรวจเอกพรเทพเพชรรักษ์
ผู้กำกับการสพบางบัวทอง
ทีนี้เมื่อเช้าตำรวจก็เลยสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นสอบอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่านะคะ
ส่วนคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ร่วมก่อเหตุเนี่ย คือในกล้อง
ก็เดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้ค่ะในกรเนี่ยนะในกรที่มอบตัวตอนเช้าเนี่ย
ให้การบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับในกล้องเนี่ยยืมมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
จะไปทำธุระแต่พอขี่มาถึงตรงนี้เจอจักรยานยนต์ของคู่อริ
คือขับมาด้วยขี่มาด้วยกันสองคนสองคันก็เลยเร่งเครื่อง
แล้วก็ขี่มาประกบใช้อาวุธมีดเนี่ยฟันใส่คู่กรณี แล้ว ครับ
อาวุธมีดมาก่อนนะ มีอาวุธมีดก่อนหลังจากนั้นก็เอาอาวุธปืนลูกซองสั้น
ไทยประดิษฐ์เนี่ยยิงใส่ขาคู่กรณีแต่จังหวะที่ยิงอะ
ตายแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาตลอดนะคะ
ทีนี้ พอให้การกับเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากขอโทษพ่อแม่และญาติของในโอ๊ตผู้ตาย
ไม่ได้มีเจตนาจะยิงให้เสียชีวิตแต่ตอนแรกจะยิงแค่ขาเท่านั้นเอง อ๋อครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวในกล้องแล้วก็ในกรเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกับมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้อายุสิบเจ็ดไงคะต้องส่งตัวไปสถานพินิษฐ์ที่อำเภอไซน้อยดำเนินการต่อนะคะ
โอ้หมดอนาคตเลยนะผู้ตายก็อายุยังน้อยสิบห้าคนก่อเหตุก็อายุยังน้อยสิบเจ็ดเองนะครับ